ผมพาไปที่จังหวัดสุรินทร์ก่อนไหม

เพราะว่าช่วงเวลานี้นะครับช่วงลงนา

เริ่มแล้วก็สุดท้ายก็เอารถลง
รถไถนาลงรถแบ็คโฮลง

ผมจะพาไปดูนี่แหละครับชาวบ้าน

แห่ไปที่บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดตำบลแตน

บ้านหลังนี้มีอะไรคะพี่ทิเป้
กลางทุ่งนาครับขุดแม็กโคอยู่ดีดีครับ

กล้องก็ถ่ายทันทีนะครับ
ภาพพระพุทธรูปหินโบราณนะครับ
สมาธิขนาดหน้าตักหกนิ้วสูงสิบสี่นิ้ว
มีพญานาคปกเสียนนี่แหละครับ

บอกว่าสองสามีภรรยาได้พบองค์พระโผล่จากพื้นดินโดยบังเอิญ
ขณะที่กำลังไถนาอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้น

พื้นที่แบบนี้แหละครับดูแล้วก็ไม่เหมือนมีอะไรนะครับ
แต่พออยู่พอขุดลงไปใต้ดิน
เท่านั้นแหละครับเจอทันทีนะครับ

ก่อนหน้านี้นะได้จ้างรถแบ็คโฮลมาปรับหน้าดิน
เพื่อทำแปลงนาสวนผสมช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา

นายสนิทสามีก็นำรถไถออกไถนาจู่ครับ

แป๊กแป๊กเอาอีกรอบเอ้า

เมื่อขุดไปดูแล้วก็เห็นครับ

ลอยองค์แบบนี้แล้วก็มีร่องรอยเสียหายนิดนึงเพราะว่าถูกผานไถนา
ผ่านรถไถนานะครับครูดไปและยังพบหินแท่งกลมคล้ายหินบดยา
และหินอีกก้อนหนึ่งนะครับจึงนำมาล้างดินโครนและนำอ่า
ผ้าขาวผ้าขาวม้ามารองไว้ที่แค่นะครับปูไว้อย่างดีนะครับ
กราบไหว้ทุกวันชาวบ้านที่รู้ข่าวเท่านั้นแหละครับ
ถนนทุกสายมุ่งสู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด ทันที อ่า
ทุ่งนาครับเป็นถนนที่โล่งแล้วที
ดูแล้วก็บอกว่าต้องไปถามหน่อยว่า
พื้นที่นี้เป็นยังไงนะเพราะว่า

นี่คนเดินไปตามคันนาเลยนะ
ธุลูกหลานจะมีโชคดีป่ะเนาะนะครับแบบนั้นแหละครับ

บอกว่าขณะนี้ต้องรอให้กรมศิลปากร
เข้ามาตรวจสอบว่าเป็นพระพุทธรูปยุคไหนยุคใดนะครับ
แต่พื้นที่จุดนี้นะครับเขาบอกว่า
พื้นที่ของศรีขอรภูมิหรือว่าตำบลแตนนะครับ
เป็นพื้นที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่โบราณนะครับ

ประมาณพันปีพระองค์นี้นะครับ
เพราะว่าแถวนี้นะครับเป็นชุมชนชาวกุยหรือว่าชาวกลวยนะครับ

บอกว่าขุดเพาะหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ครั้งแล้วใช่ไหมทีนี้ชาวบ้านก็อาจจะต้องขุดต่อนะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังในการขุดเผื่อจะเจอวัตถุโบราณอีกนะครับ
ที่นี่สมัยก่อนเขาบอกว่าสมัยโบราณนะครับเป็นเนินดินเก่านะครับ
แล้วเสร็จปั๊บเป็นบอกว่าน่าจะมาตั้งแต่สมัยขอม
และต่อมาชาวกุยหรือว่าชาวกวยนะครับย้ายถิ่นนะครับหรือว่าชาวสวยนี่แหละฮะ
ย้ายถิ่นมาอยู่ที่นี่แล้วก็หักร้างถางพง
ก็ทำเป็นที่ดินที่นาไปนะครับ

เห็นไหมภาพเป็นหินบดยานะครับ
สมัยก่อนน่าจะเป็นอโรคยาอโรคยาสารนะครับ
โซนนี้ครับอำเภอศรีขอรภูมินะครับ
ถือได้ว่าขึ้นชื่อลือชาเรื่องของสิ่งโบราณแบบนี้นะครับ

เคยไปทำสกรูปข่าวก็เห็นแบบนี้เหมือนกัน

โอ้โหสาธุนะครับ